แพทย์นับประพาค่ะตั้งแต่เกิดเรื่องเกิดราวกันไปเนี่ย
ต้องบอกว่าเธอเนี่ยเป็นคุณแม่สายสตรองมากเลยทีเดียวนะคะ
ไม่ว่าจะมีงานที่ไหนไม่เคยปล่อยลูกไว้บ้านกระเตงไปด้วยทุกที่ค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้นะคะโอ้โหมาหาเราถึงไทยรัฐทีวีของเรานี่แหละ
เขามาเข้าในรายการนะคะข่าวใส่ไข่มาพร้อมกับน้องเรสซิ่งค่ะ
เผยกับสามพิธีกรนะคะทั้งพี่มดดำคชาพาพี่เหมียวปวัณรัฐ
แล้วก็รถเมย์คนึงนิดค่ะถึงประเด็นต่างที่หลายคนสงสัยแบบหมดเปลือกเลย
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการถูกปลดจากช่องวิกสามพระรามสี่ของเขาหรือเปล่า
รวมไปถึงสาเหตุที่ไม่พาลูกชายไปเยี่ยมคุณพ่อเป็นเพราะอะไรไปฟังจากปากแพทย์เองค่ะ
ประเด็นหลักคือเขากลัวว่าเขาจะทำใจไม่ได้
คือเขาคิดถึงอยู่แล้วเขาคิดถึงแล้วเขาเลี้ยงของเขามาสามเดือนเต็ม
แล้วถ้าเกิดแบบได้เจอแล้วเราไม่ได้สัมผัสหรือไม่ได้กอดอย่างนี้
เขาจะ ทำใจไม่ได้ ทำใจไม่

อยากมาก คืออยากให้เขาเห็นเขาจะได้มีกำลังใจอืม
ถ้าวันไหนวันหนึ่งเรามีโอกาสแล้วจะได้มาอยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยจะได้มาช่วยกันเลี้ยง
อะไรอย่างนี้ค่ะ อ่าแล้วตอนนี้เป็นไงทำอะไรบ้าง?
ก็ตอนนี้ก็ชีวิตก็งานค่ะ ก็คือว่าคงไม่ได้ทำอะไรยาวมาก อืม
หมายถึงเพราะเราเราห่วงลูก
แล้วที่อื้ออึงเรื่องบทมันคืออะไร?

เอาเป็นอันนั้นน่าจะเป็นข่าวที่เป็น เป็นเพจปลอม มันมาจาก ไหน
ใช่คนก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าแพทโดนปลด
ที่แพทเคยพูดว่าแบบ กลัวเรื่องงาน เออ